ลงไปดูในพื้นที่น้ำท่วมที่นครพนมกันหน่อยนะครับ
ตอนนี้สะพานข้ามคลองกล่ำนั้นที่อำเภอนาแก่ของนครพนมถูกน้ำซัดขาดครับ
เจ้าหน้าที่จึงลงไปสร้างสะพานชั่วคราวให้ประชาชนสามารถสัญจรผ่านไปมาเข้าไปยังตัวเมืองนครพนมได้เป็นการชั่วคราวก่อน
ส่วนน้ำที่ล้นจากทางด้านของครองก่ำยังคงกระจายท่วมพื้นที่เป็นวงกว้างเป็นวงกว้างเหมือนกันนะครับ
ความคืบหน้าเป็นอย่างไรติดตามจากคุณยุธยาตุ้มมีครับ
รายงานสดมาจากพื้นที่ของอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมครับ
บริเวณนี้คือสะพานข้ามคลองน้ำก่ำนะครับ
ซึ่งน้ำกลับนั้นเป็นน้ำที่ไหลมาจากหนองหานจังหวัดสกลนคร
ตอนนี้น้องหานมีมวลน้ำเยอะทีเดียวนะครับ
น้ำก็เลยเอ่อล้นบริเวณริมหนองอ่าริมลำน้ำก่ำนะครับ

แล้วก็เมื่อวานนี้น้ำค่อนข้างไหลแรง
ซัดตรงบริเวณคอสะพานเนี่ยด้านล่างทะลุลงไป
แต่ว่าถนนเนี่ยยังไม่ถล่มลงไปนะครับ

ซึ่งเป็นเส้นทางที่จะข้ามไปยังจังหวัดนครพนม
ตอนนี้ได้นำสะพานแบริ่งนะครับ
มาซ่อมแล้วก็เปิดให้ประชาชนเดินทางข้ามไปได้อีกฝั่งหนึ่งแล้วครับ
ก็มาช่วยกันดำเนินการก่อสร้างสะพานชั่วคราวนะครับ
เพื่อข้ามจุดที่น้ำเนียสกประเวนคอสะพานข้ามคลองกรรมช่วงอำเภอนาแก่
ซึ่งเป็นเส้นทางหลักมุ่งสู่อำเภอเมืองนครพนมครับ
ซึ่งมีรายงานว่าอีกสักครู่เดี๋ยวนายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็จะเดินทางลงมาตรวจสะพานตรงบริเวณนี้ด้วย
แล้วก็ได้เร่งดำเนินการจนตอนนี้สามารถเปิดให้บริการรถวิ่งในช่องทางมุ่งหน้าสู่นครพนมได้แล้วเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
และขณะนี้ยังคงกำลังเร่งก่อสร้างอีกฝั่งที่เข้าสู่อำเภอนาแก่คาดว่าช่วงบ่ายก็น่าจะเปิดให้บริการได้
ส่วนน้ำที่เอ่อล้นคลองก่ำในจุดนี้นะครับก็คืออำเภอนาแก่นครพนม
ตอนนี้ท่วมพื้นที่การเกษตรเป็นวงกว้างเลยนะครับรวมไปถึงบ้านเรือนประชาชนแล้วก็ในตลาดสดนาแกด้วย
ตรงนี้ท่วมมาตั้งแต่เมื่อวานท่วมหนักเหมือนกันนะครับมีรายงานว่าเริ่มลดแล้วแต่ก็หลายจุดยังท่วมอยู่โดยเฉพาะ ด้านล่างลงไปนะครับ
ก็คือบ้านปากบังตะบนพิมารอำเภอนาแก่แล้วก็ในอำเภอวังยางซึ่งอยู่ติดกับอำเภอนาแก่นี่แหละนะครับ
อำเภอวังยางเนี่ยคลองกล่ำไม่ได้ไหลผ่านนะครับแต่ว่าน้ำกล่ำยังเอ่อไปถึงเลยนะครับ
ซึ่งแสดงว่าน้ำกล่ำมีเยอะมากแล้วก็จุดนั้นอาจจะเป็นพื้นที่ต่ำ
น้ำก็เลยท่วมสูงอยู่นะครับซึ่งพื้นที่ที่น้ำจากหนองหานจังหวัดสกลนคร
ไหลผ่านคลองกำเนี่ยระยะทางหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรก็จะได้รับผลกระทบแบบนี้เหมือนกันครับ
ก็คือน้ำล้นท่วมในจุดต่ำแล้วก็อาจจะท่วมอีกหลายวันด้วยเพราะว่า
สองร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ว่าครั้งนี้น้ำมีมากกว่า สี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร
ถือได้ว่ามากเป็นประวัติศาสตร์ของน้องหานเลยนะครับก็จะต้องระบายน้ำประมาณหนึ่งร้อยกว่าล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ย
ออกไปให้ได้ก็แน่นอนต้องใช้เวลานานเป็นสัปดาห์เลย
หรือว่าอาจจะนานกว่านี้นะครับถ้าเกิดว่ายังมีฝนตกลงมาในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
เฉพาะที่หนองหานนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เอ่อล้นท่วมในหลายอำเภอที่ไหลผ่าน
จุดนี้ก็คือคลองก่ำเนี่ยไหลผ่านที่โคกศรีสุพรรณก็ท่วมหนักมาแล้ว
อำเภอนาแกก็กำลังได้รับผลกระทบท่วมหนักจากคลองก่ำเหมือนกันนะครับจนกว่าที่จะไหลไปสู่พื้นที่ของอำเภอธาตุพนม
หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรยังคงผลักดันน้ำเป็นไปได้ช้าอยู่นะครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมครับ